ทีนี้หลังจากคุมตัวผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปีมาสอบปากคำที่สน.ปทุมวันแล้วเนี่ยนะคะ
ก็แน่นอนค่ะต้องมีทั้งผู้ปกครองมีสหวิชาชีพมีแพทย์
แล้วก็เดี๋ยวต้องมาร่วมฟังการสอบปากคำด้วย
ซึ่งทางผู้บังคับการตำรวจนครบานหกนะคะ
พลตำรวจตรีนครินสุคลทวิทย์เนี่ยท่านให้สัมภาษณ์
ตอนที่มาถึงที่สนปทุมวันเมื่อคืนนี้ช่วงสักประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยฮะ
บอกว่าได้เชิญเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพแล้วก็ผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุเนี่ย

ตอนนี้เนี่ยก็คือหมายถึงเมื่อคืนนะ
ยังไม่เจอตัวผู้ต้องหายังไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุ
นี่นักข่าวยังถามเลยว่าจะต้องให้สหวิชาชีพมาให้หมอมาให้ตำรวจมา

ซึ่งท่านผู้บังคับการตำรวจนครบานหกบอกว่าต้องมองแยกกันนะ
ส่วนทางคดีก็มีสหวิชาชีพมีตำรวจสอบ
ส่วนหมอเนี่ยก็ต้องมาดูเรื่องว่าตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ย
มีอาการใดอื่นใดทางจิตหรือเปล่า
เบื้องต้นก็มีหลักการในการสอบปากคำ

คือถ้าเกิดว่าเป็นเด็กในวัยสิบสี่ปีเนี่ย
คุมตัวได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วแพทย์ก็ต้องเชิญมาเพื่อตรวจสอบสภาพจิตใจ
ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อนนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ
ทุกฝ่ายอยู่ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่
รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่าง
นักข่าวบอกด้วยนะคะ รายงานว่าจากการสอบปากคำ
ตั้งแต่มีการคุมตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี

ยังไม่ได้มีข้อมูลใดนอกจากสิ่งที่บอกว่า
มีอาการหูแว่วหวาดกลัวเหมือนกับจะมีคนมาทำร้าย
แล้ว แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเสียงหรือหูแว่วที่ได้ยินเนี่ย

เป็นสิ่งที่ตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่เหมือนกับเขาเห็นตัวเอง

ซึ่งอันนี้ค่ะมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องถอดบทเรียน
แล้วก็ต้องมีการคุยถึงเรื่องนี้
วันนี้เราต้องตามประเด็นนี้กันต่อเนื่องด้วย นะคะ ครับครับ
เมื่อวานนี้หลังเหตุการณ์สงบลงสามทุ่มเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจก็ไปค้น ค้นห้องพัก ของน้องเขา อ่า ครับ

เพราะตอนนี้ไม่ได้โทษเกมคุณผู้ชม
แต่แค่บอกว่าน้องเขาชอบเล่นเกม
แต่จะมีพฤติกรรมเรียนแบบเกมหรือไม่
นั้นเนี่ยอันนี้ต้องรอการสืบสวนสอบสวนต่อไป
โดยเมื่อวานนี้ครับที่ห้องนอนในบ้านพักของน้องเขา
อยู่ถนนเพชรเกษมซอยแปดสิบแปดทับหนึ่ง
เป็นห้องนอนพื้นที่ราวยี่สิบตารางเมตร
ผนังห้องนอนสีฟ้าแล้วก็มีเตียงนอนและผ้าห่ม
คุณผู้ชมฮะที่เจออยู่เนี่ยมีกล่องพลาสติกใส่ของแบบประกอบ
เป็นชั้นเรียงสี่ชั้นด้านบนสุดมีอุปกรณ์เครื่องมือช่าง
แล้วก็มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสีดำหนึ่งเครื่องครับ
เมื่อวานนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าเนี่ย
นอกจากนี้ครับยังมีแป้นคีย์บอร์ดเครื่องคอม
มีกระสุนปืนลูกซองสี่นัดและกล่องชั้นล่างสุด
มีกล่องบรรจุกระสุนปืนเก้ามมจำนวนหนึ่ง
วางคู่อยู่กับสมุดของโรงเรียนหน้าปก
มีรอยขีดฝนด้วยดินสอสีดำ ทับตราโรงเรียนครับ
มีเป้าซ้อมยิงปืนด้วยคุณผู้ชม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ไปเจอแผ่นวิดีโอเกม
แล้วก็พอเจอทั้งหมดนี้ตำรวจก็เก็บรวบรวมของกลางไปบันทึกที่
สนหลักสองครับเตรียมจะส่งต่อให้สนปทุมวันในวันนี้แหละคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตรวจสอบห้องนอนของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่อยู่สักหนึ่งชั่วโมง
ผู้ปกครองให้ข้อมูลว่าปกติ ผู้ก่อเหตุจะนอนที่ห้องพักย่านสาทร
ผู้ปกครองเองก็ไม่ทราบว่าของกลางที่ตรวจสอบ พบเนี่ย
ถูกนำมาเก็บไว้ในห้องที่บ้านพักหลังนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยววันนี้ครับทีมสืบสวนจะไปตรวจสอบห้องพักที่สาทรอีกจุดเพิ่มเติมด้วยครับ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนที่เผชิญอยู่ในเหตุอยู่ในอยู่ในห้าง
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นบางคนบอกว่าเกิดความรู้สึกมันอกสั่นขวัญภาวะเหมือนกันนะพี่เบิร์ต
ที่เราดูไปตอนต้นเห็นไหมบางคนยังไม่สามารถควบคุมสภาพจิตใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าณเวลานั้นได้ตอนนี้ก็น่าจะยังหลงเหลือความรู้สึกที่ที่ไม่ดีอยู่
ทำไงดีน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นจะเอาตรงนี้ให้ออกไปจากใจเลยเนี่ยมันยากนะคะ
ดังนั้นอันนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นนักจิตวิทยาที่เขาจะคอยช่วยแบ่งเบารับฟัง
ฉันจัดการกับความรู้สึกนี้ไม่ได้ สามารถปรึกษานักจิตวิทยา ปรึกษาจิตแพทย์ได้
อยากที่จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบทางจิตใจค่ะถ้าเกิดว่ามีความวิตกกังวล
หรือว่าได้รับผลกระทบหรือว่าเกิดได้รับอาการเจ็บป่วยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็สามารถใช้โค้ดปรึกษาแพทย์แล้วก็จิตแพทย์ฟรีผ่านทางแอปหมอดีได้เหมือนกันเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะ ขึ้นอยู่หน้าจอก็ช่วยกันเราเข้าใจแหละว่า คนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยบางทีมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่มันฝันร้าย
ใช่ไม่ต้องห่วงนะครับจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาเขามีวิธีครับ
มีวิธีที่จะรื้อที่จะค้นและจะมีคำพูดที่จะปลอบประโลมนะครับลองดูครับ